ลืมตามาเขาจะอยู่ข้างเตียง

ผีก็จะมาโอบกอด ใช่

คางเป็นเป็นเงาดำๆเห็นมองเรือไปเห็นเลย

เห็นเป็นเป็นเงาเป็นรูปหน้าเลย
มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มยี่สิบนาที